ความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายสี่คนนะคะ
เข้าไปหาของป่าตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ไปสี่ออกมาสามหายไปหนึ่งค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติปางศรีดา
ที่ตาพระยาจังหวัดสะแก้ว

ป่าต้นน้ำห้วยชันในพื้นที่ตำบลทัพพราช
อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วนะคะ
แต่จุดที่เจ้าหน้าที่ไปเจอ

ก็คือบริเวณที่อำเภอวัฒนานคร
อุทยานแห่งชาติปางศรีดาก็เลยเข้าไปช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
ปลอดภัยแล้วนะคะปลอดภัยแล้ว
เราไปถามคุณสนิทคุณสนิทเนี่ยตอนนั้นสภาพก็อิดโรยแล้วค่ะ
อ่อนเพลียหายไปตั้งกี่วันนะคุณ
ตั้งแต่วันศุกร์อะ เออตั้งแต่วันศุกร์อะค่ะ สภาพอ่อนเพลียนะคะ สี่วัน ห้าหกวัน
ก็ต้องมีการช่วยเหลือปฐมพยาบาลกันเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
แต่ที่น่าสนใจก็คือคุณสนิทเนี่ยเล่าบอกว่าตอนที่เข้าไปสี่คนเนี่ย
ก็คือหลงกับเพื่อนนั่นแหละแต่ได้ยินเสียงเพื่อนเนี่ยตะโกนเรียกชื่อ
ก็เลยพยายามเดินไปเรื่อยเดินไปจนหลงอะค่ะ
กลายเป็นว่าเพื่อนออกมาได้สามคน

เช้าวันเสาร์เอ้าทำไมคุณสนิทยังไม่ออกมาที่สุดแล้ว
เพราะว่าคุณสนิทหลงป่าก็เลยชักชวนกันกับกลุ่มชาวบ้านเนี่ย
ให้ไปช่วยกันค้นหาแต่ตอนนั้นก็ยังไม่พบตัว
ตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้ไปช่วยเหลือนะคะ
เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยหากันสุดท้ายเจอนะคะ
ปลอดภัยแล้วค่ะเอ่อเข้าไปหาของป่าเนี่ยระมัดระวังด้วยนะ
ใช่ค่ะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นติดกันนะ
เดือนนี้เนี่ยนะคะเข้าไปหาของป่าแล้วหาตัวไม่เจอเนี่ยนะคะ